คุณผู้ชมคะพูดถึงนโยบายประชานิยมของพักต่างที่มาหาเสียงกันนะ
เงินแต่แรกเกิดเกษียณตายค่าแรงอะไรต่างเนี่ย
แล้วมันจะคุ้มค่ายังไงมันจะมีความเสี่ยงยังไง
ถ้าเกิดไม่แจ้งกรกตเนี่ย
เขาตั้งทีมตรวจสอบนโยบายแล้วนะและเตรียมแล้วกำหนดโทษเงื้อดาบฟัน
เพราะฉะนั้นเรื่องนี้ไปขีดเส้นใต้พร้อมกันนะคะ
ในขีดเส้นใต้เมืองไทยกับอาจารย์สุภาพอยู่ในสายแล้วสวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คครับ
อันนี้ก็ถือว่ามาช้าดีกว่าไม่มาครับ
กกตเนี่ยมีคำสั่งตั้งกรรมการตรวจสอบนโยบายพรรคการเมืองแล้วครับ
โดยเฉพาะนโยบาย แจกเงินทั้งหลายทั้งปวง ที่พรั่งพรูออกมาเกทับรับแหลกกันก่อนหน้านี้
วันนี้ก็เห็นหัวข่าวว่ากกตตั้งคณะทำงานเช็คนโยบาย
ถ้าหากชี้แจงไม่ครบก็สั่งปรับ
สิ่งที่กรกตตั้งคณะทำงานมาตรวจสอบมีสามเรื่องครับ
ต้องมีการระบุวงเงินที่ต้องใช้และที่มาของเงินที่ใช้ดำเนิน สอง
ต้องระบุความคุ้มค่าและประโยชน์ในการดำเนินการตามนโยบายนั้น
ต้องระบุว่าผลกระทบและความเสี่ยงในการดำเนินนโยบาย
ถ้าทำตามนโยบายที่ว่านั้นแล้วจะส่งผลกระทบด้านต่างอย่างไร
นี่คือสิ่งที่พักการเมืองต้องแจกแจงต่อกรกต.
แต่ว่ากรกตก็มีอำนาจตามมาตราห้า
มีอำนาจเพียงสั่งเท่านั้นนะครับ
ถ้าพักการเมืองเขาไม่ทำตามคำสั่ง ก็ทำได้แค่ปรับ

หากชี้แจงมาไม่ครบก็ให้สั่งปรับห้าแสนบาท
แล้วให้ปรับวันละหนึ่งหมื่นบาท
จนกว่าพักจะดำเนินการชี้แจงครบตามเงื่อนไข

กฎหมายนี่ไม่ได้ให้อำนาจกรกต.
ที่จะตรวจสอบว่านโยบายนั้นเนี่ย

เรื่องสำคัญแบบนี้เนี่ย
แต่กรกตไม่มีอำนาจ
เพราะกฎหมายไม่ให้อำนาจ

ที่เป็นเรื่องจุกจิกยิบย่อย
กฎหมายกลับให้อำนาจกับกรกต.
ในการดำเนินการอย่างเด็ดขาดและเต็มที่

ที่จะป้องกันการออกนโยบาย

มันก็เลยตั้งคำถามขึ้นว่า

เรื่องที่ไม่ควรเด็ดขาด

ผลที่จะตามมาคืออะไรครับ
มันก็เกิดผลอย่างที่เป็นกันอยู่

โน่นแจกหนี้แจกนั่น

พักที่มาใหม่ต้องให้มากเพิ่มขึ้นไปอีก

ตามนโยบายที่ว่านั้นเนี่ย

ในการกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงไหม

ห้าแสนบาทนี่จิ๊บจ้อยมาก

ได้แจกเอากันแบบที่เราเห็นกันมา

ทำแล้วเขาไม่ทำก็ปรับก็จริง
แต่จะให้การเมืองเจอ

ถ้าไม่ร้องกรกตก็ทำอะไรไม่ได้

ยื่นกรกตฟันเพื่อไทย
เงินดิจิตอลผิดกฎหมาย

แล้วนโยบายแจกเงินโครงการอื่น

มันก็ต้องให้มีคนไปร้องอย่างนั้น

กรกตไม่มีอำนาจตามกฎหมาย
อย่างที่ว่า อันนี้ก็เป็นเรื่อง

เรื่องที่กรกตต้องตรวจสอบนโยบาย

นโยบายนั้นมีความคุ้มค่าทางเศรษฐกิจ
มากน้อยแค่ไหน คุ้มค่า

กก

ครับ เพราะว่าการวิเคราะห์เรื่อง
แบบนี้ต้องใช้ความรู้เฉพาะด้าน
ถึงจะวิเคราะห์ได้

ซึ่งคงเกินปัญญาและความสามารถของ

มันเป็นเรื่องที่

หรือเรื่องหน่วยงานในกระทรวงการคลัง
ซึ่งเขาอยู่กับข้อมูลเชิงลึกรอบด้าน

แล้วถ้าขาดความรู้ความชำนาญในการวิเคราะห์

มันคุ้มค่าทางเศรษฐกิจไหม

กระตุ้นเศรษฐกิจให้ประเทศได้แค่ไหน
เพราะว่าขาดความรู้ความชำนาญ

พักการเมืองก็ยิ่งเสียหายเข้าไปอีก
ฉะนั้นข้อเสนอ

ควรจะตั้งกรรมการตรวจสอบนโยบาย
เอาตัวแทนของฝ่ายที่เขารู้เรื่อง

เขาชำนาญที่เขาอยู่กับตัวเลข

เอาตัวแทนของธนาคารแห่งประเทศ

เอาตัวแทนกับสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง

หรือเอาตัวแทนจากสำนักงบเหล่านี้

มาเป็นกรรมการ เพื่อจะตรวจสอบ

เอาเงินมาจากไหนมาทำทำแล้ว

สามารถที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้

เพราะว่าล่าสุดธนาคารแห่งประเทศไทย

เขาก็ออกโรงมาบอกแล้วนะครับว่า

อย่างที่พักการเมืองหาเสียง
วันนี้ก็เอาเรื่องนี้มา

คงจะทำอะไรมากไม่ได้

คือขีดเส้นใต้เที่ยงวันนี้ครับคุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ นะครับ

มันทำเป็นจริงไม่ได้ในอนาคตก็แย่นะครับ